กลับมาช่วงนี้พาไปดูคู่นี้หน่อยไม่รู้จะต้องเข้าใจใครก่อนดี
คุณก้องห้วยไร่กับแน็กชาลีเจ้าของฉายารีวิวขั้นเทพ
รีวิวขั้นเทพเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่คุยไม่รู้เรื่องเนี่ย
พี่ก้องห้วยไล่บอกช่วยทีต้องถึงขั้นแคปแชทที่คุยกับแน็กชาลีมาโพสต์
ให้บรรดาฟอลลอเวอร์หรือคนที่ติดตามเนี่ยช่วยแปลหน่อยว่า
ใครกันแน่ที่คุยกันไม่รู้เรื่องคุณดูภาษาที่เขาคุยกันนะคะ
คือพี่ก้องเนี่ยต้องเอามาโพสต์บอกว่าโอ้โหสุด
ทำไมต้องมารู้จักกับคนปัญญาอ่อนขนาดนี้

พี่ก้องเขาตั้งใจที่จะไปสอบถามเลขบัญชีจากคุณแน็ก
เพราะว่าจะโอนเงินค่าตัวที่แน็กกลับไปขึ้นคอนเสิร์ตมาให้

อันนี้แน็กพิมพ์หรือว่าหลานพิมพ์
ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรอะสี่วันแล้วนะครับ
พอพี่ก้องเนี่ยเขามาโพสต์
ลงมาเนี่ยคุณดู

เนี่ยเลขบัญชีก็ยังไม่ได้อะตอนนี้

นั่นน่ะสิ ก็ฝากบอกแน็กด้วยตอนนี้พี่ก้องเนี่ยปวดหัวมาก
แล้วพี่ก้องต้องการจะจ่ายเงินแต่ไม่รู้จะจ่ายให้ใคร
คือจริงไม่ใช่แค่พี่ก้องพวกเราก็ปวดหัวอ่านแชทแล้วนะ
มันมีความเป็นไปได้เพราะว่าเขายังแต่งเพลงสกูปปี้ดูได้เลย